ส่วนในช่วงแรกวันนี้เราไปเริ่มต้นต่อเนื่องกันกับคดีรถหรู
บอกว่ารถนั้นผิดส่วนผู้ครอบครองเนี่ยคงต้องรอการสอบต่อไปก่อน
ส่วนเรื่องคดีรับเช็คพระธรรมกายนั้น
วัดพระธรรมกายเนี่ยรอสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
กรณีครอบครองรถโบราณแล้วนะครับ
ในขณะที่เจ้าของอู่ครับไม่ว่าจะเป็นอู่วิชาญ
นายวิชาญรัฐปานะเจ้าของอู่วิชานะครับ
รับว่าเป็นอู่ประกอบรถโบราณคันดังกล่าวจริง

แต่ว่าจะต้องแยกความผิดออกเป็นเรื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าการจดประกอบ
การเสียภาษีและการจดทะเบียนรถ
ยืนยันว่ามีหน้าที่คือประกอบตัวรถตามคำสั่งของผู้ว่าจ้างเท่านั้น
ส่วนเรื่องที่ว่าใครจะทำอะไรทั้งการต่อทะเบียนหรือว่าเสียภาษี
ตรงนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าของรถครับ
ซึ่งทางอู่นั้นรู้จักกับหจกออสแปดสิบเก้าอยู่แล้ว
จึงร่วมกันประกอบรถคันนี้นะครับไม่ได้มีหุ้นส่วนกัน
นี่คือสิ่งที่ทางอู่วิชาญออกมาชี้แจงนะครับ
ซึ่งเป็นอู่ประกอบรถยนต์ที่จดทะเบียนถูกต้อง
หลังมีผู้ปลอมลายมือชื่อรวมถึงแอบอ้างชื่ออู่
นางกาญจนายืนยันบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นขั้นตอนการจดประกอบ

ก่อนหน้านี้นายชะลัดนิติถิติวงศ์
ซึ่งเป็นเพื่อนของสามีนั้นก็พาไปทำใบอนุญาตจดประกอบแล้ว
แม้จะมีใบอนุญาตถูกต้องแต่ก็ไม่เคยประกอบรถยนต์
เนื่องจากไม่มีช่างผู้เชี่ยวชาญ
ยืนยันครับว่าไม่เคยรู้จักอู่วิชาญ
และห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือว่าหจกออสแปดสิบเก้า Enterprise เนี่ยนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ระบุว่าจะต้องตรวจสอบนะครับว่าใครเป็นผู้นำเอกสาร
ไปยื่นที่กรมสรรพสามิตรและกรมการขนส่งทางบก
ส่วนนายชะลัดอยู่ระหว่างประสานเข้าให้ปากคำ
เพื่อสอบถามข้อมูลเจตนาการครอบครองรถ
พร้อมนำรถของกลางมาดูแล
อีกทั้งต้องการให้ยืนยันลายเซ็นที่ปรากฏในเอกสารครอบครองรถนะครับ
ว่าเป็นลายเซ็นของสมเด็จช่วงหรือไม่
หากว่าไม่ใช่จะทำการส่งตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ต่อไป
ครับ ขณะที่อธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับ
นายสมชายภูลสวัสดิ์ยืนยันว่าพร้อมเข้าไปตรวจสอบ
ส่วนของภาษีสรรพสามิตแต่ว่าต้องรอให้คดีนั้นสิ้นสุดก่อนครับ
จากนั้นจะประเมินภาษีใหม่
หากพบเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตมีส่วนรู้เห็น
พร้อมลงโทษตามกฎหมายอย่างแน่นอนครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
เจ้าอาวาสวัดปากน้ำในวันนี้นะครับ
เดิมเนี่ยมีกำหนดการคือจะเดินทางไปเป็นประธาน
ใบประกาศนียบัตรพระอุปัชฌาย์จำนวน สองร้อยแปดสิบสอง รูป
ณ ศาลาอบรมสงฆ์วัดสามพระยา
แต่ไม่สามารถเดินทางมามอบใบประกาศได้ครับ
จึงให้พระสงฆ์รูปอื่นนั้นปฏิบัติหน้าที่แทนครับ